จริง ๆ คุณสืบสกุลจะบอกว่าวันเสาร์ก็อยากที่จะแบบเล่าข่าวสบาย
บายนะ แต่พอดูหัวข้อข่าวสิโอ้ยเอามือไก่หน้าผากเลย ประเด็น ไม่รู้
ร้อนประเด็นเครียดมันก็เยอะ มีประเด็นร้อนประเด็นใหญ่ประเด็นที่เราต้องตาม

และเราก็ตามประเด็นใหญ่นี้ก่อนเลย
เรื่องของการตามจับกลุ่มตัวเสียอ้วนซึ่งหนีไปอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะฮะ
แล้วเราก็รอในการที่จะนำตัวเข้ามาในบ้านเราเพื่อมาสอบสวนกันต่อ
บอกว่ารอเนี่ยรอตั้งแต่วันพฤหัสเย็นใช่ไหม
บอกจะเอาเข้ามาเช้าศุกร์ก็มีข่าวมาอีกว่าจะเอาเข้ามา
จนถึงตอนนี้สายวันเสาร์เนี่ยตกลงว่าไงคะมาหรือยัง

เสียอ้วนเจออีกภัยความมั่นคง
ตำรวจปัดจับสองเขมรแลกตัวกลับไทย
เรื่องของการเจรจาต่อรองการเข้าไปพูดคุยเป็นยังไงนั้น

เพราะว่าทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์

ก็ทำงานเต็มที่เที่ยวไปเที่ยวกลับอยู่อย่างนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะไทยไม่ว่าจะกัมพูชานะครับ
เราติดตามความคืบหน้าตรงนี้กันนะครับ

ในคดีของนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักหรือว่าสปาย
แล้วก็ฆ่านายอนันตชัยจริตรำหรือว่าฟอส
ที่เขาชีจันทร์จังหวัดชมบุรีนะครับ
โดยเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ

ได้เดินทางไปประเทศกัมพูชาเป็นครั้งที่สอง
เพื่อประสานขอรับตัวเสียอ้วนกลับมาประเทศไทย
ซึ่งได้มีการพูดคุยถึงความคืบหน้า
กับพลตำรวจเอกสุชาติมาโดยตลอดนะฮะ
โดยจะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันไหนวันนี้ครับ

และพร้อมจะตอบทุกคำถาม
เพราะตอนนี้ทั้งสื่อเองก็อยากจะรู้นะฮะ

รอกันตลอดล่ะว่าตกลงแล้ว

รอให้กลับมาบ้านเราให้สืบสวนสอบสวนกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องผ่านขั้นตอน
กระบวนการของทางการกัมพูชาเขาก่อน
แต่พูดถึงเรื่องขั้นตอนมันหลายด่านเหลือเกินนะคะ

จริงก็ขึ้นเครื่องเดินทางจากไทยไปนะ
ไปกัมพูชาตั้งแต่ค่ำสิบหก แล้วใช่ไหม ทีนี้ขั้นตอนการประสานงานเนี่ยหลังจากที่จับเสี่ยอ้วน ใช่ครับ
ได้แล้วเนี่ยผู้บังคับการตำรวจจังหวัด
ไปเวงของกัมพูชา อันนี้หนึ่งแหละ พอจับกลุ่มได้แล้วปั๊บต้องส่งต่อส่งต่อมาที่หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของตำรวจกัมพูชา หลังจากนั้นยังไม่หมดนะคุณผู้ชม ครับ
ต้องให้รองอธิบดีกรมตำรวจของกัมพูชา

แล้วก็มาจบที่รัฐมนตรีมหาดไทยของกัมพูชา

แล้ววันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์

ส่วนสิ่งที่เสียอ้วนเจอที่กัมพูชานั่นก็คือ

นะครับก็ต้องรอกันนะครับ
โดยพลตำรวจเอกสุชาติรายงานให้พบตรนะครับ
รายงานว่ายังไม่สามารถนำตัวเสียอ้วนกลับไทยได้ในทันที
เพราะยังติดเรื่องเอกสารส่งตัว

เสนอผ่านหลายขั้นตอนตามระเบียบของกัมพูชาเหลือเกินนะครับ

ในวันจันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม
และส่งตัวเสียอ้วนกลับดำเนินคดีในประเทศไทยได้ในวัน
อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม

ก็มีรายงานนะครับว่าเสียอ้วนได้ยอมรับกับ
ตำรวจไทยที่ไปสอบปากคำเบื้องต้นนะครับว่า
สาเหตุที่ต้องลงมือสังหารสปายและฟอส
เพราะเห็นภาพบาดตาบาดใจ

ก่อนจะตัดสินใจชักปืนยิงเปิดฉาก
แล้วสั่งให้ลูกน้องกระหน่ำยิงซ้ำ

จากนั้นเขาก็หลบหนีมากัมพูชา
จนถูกจับได้ในที่สุดนะครับ
สำหรับบรรยากาศที่ด่านพรมแดนคลองลึก
ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วเนี่ยนะคะ
คือด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่เขาคาดการณ์กันว่า

เมื่อวานนี้หลายคนก็ไปรอดูบรรยากาศ
ว่าตกลงเพราะยังไม่รู้ไงว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่
บรรยากาศยังคงเป็นไปตามปกตินะคะ

ไม่ได้รับการประสานให้เตรียมพร้อมในการรับตัวเสียอ้วนแต่อย่างใด
แต่ก็มีหลายกระแสเหมือนกันที่บอกว่า

เจ้าหน้าที่อาจจะนำตัวเสียอ้วนขึ้นเครื่องบินตรงมากรุงเทพเลย
เพื่อให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอบสวนแล้วก็แถลงข่าว
ก่อนจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จังหวัดชนบุรี

เมื่อกี้ที่บอกว่าขั้นตอนที่มันยุ่งยากเนี่ยคุณผู้ชมคือ
จริงเสียอ้วนเขาไม่ได้แค่ถูกตั้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
แต่ที่มันเพิ่มมาข้อหาล่าสุดที่เพิ่ม
คือเป็นภัยต่อความมั่นคงของกัมพูชา
นี่แหละมันก็เลยจะต้องดำเนินการอะไรหลายอย่าง

ขั้นตอนมันก็จะเยอะกว่าคนที่หลบหนีเข้าเมืองปกติ

แล้วก็ตำรวจสืบสวนสพนาจอมเทียนจังหวัดชมบุรี
ทะเบียนกไก่จจเจ็ดหกหนึ่งสะแก้วนะครับ
หลังพบจอดอยู่ในพื้นที่วังน้ำเย็น
ซึ่งเป็นรถที่คาดว่านายภูทรสิงห์ดีหรือว่านายน้อยเนี่ย
ใช้พาเสียอ้วนหลบหนีไปส่ง
ในพื้นที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
ก่อนที่จะมีชาวกัมพูชามารับตัวไปอีกทอดหนึ่ง
เพื่อพาข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาผ่านช่องทางของผ่านช่องทางธรรมชาติ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบลายนิ้วมือภายในรถ

ขณะที่จากการตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองรถ
ก็พบว่านายน้อยไม่ได้เป็นเจ้าของรถ
และขณะนี้อยู่ระหว่างการประสาน
เรียกตัวเจ้าของรถมาสอบสวน
ว่าจะมีความเชื่อมโยงกับนายน้อย
หรือว่าเชื่อมโยงกับเสียอ้วนหรือไม่นะครับ

ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุที่ชนบุรี
แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นทั้งสถานที่สอบปากคำ
และควบคุมตัวผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอาทรชิ้นทอง
ผู้กำกับการสพนาจอมเทียม

คนที่นำพาเสียอ้วนหลบหนีข้ามชายแดน
โดยได้รับเงินค่าจ้างหนึ่งแสนบาท
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจังหวัดพัทยา
สารจังหวัดพัทยานะครับในข้อหาร่วมกัน
ผู้กระทำผิดไม่ให้ต้องลงโทษ

ไปส่งฝากขังศาลจังหวัดพัทยา
หลังจากเมื่อวันพระสบดีที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

ในข้อหาเดียวกันไปฝากขังแล้ว
ก็คือนายโกวัลหรือว่าวันศิลปาโน
แล้วก็นายวินัยศิลปาโนหรือว่าเน่ง

ได้ตัดสินให้นายโกวัลและนายวินัย
จำคุกหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
ก็นำตัวเข้าขังยังเรือนจำพิเศษพัทยาทันทีนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทางภูมิกับการของสพนาจอมเทียน
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็เปิดเผยว่าตอนนี้ได้สั่งกำลังตำรวจ

เพื่อจะรอรับตัวเสียอ้วนที่กำลังจะข้ามชายแดนเข้ามา
เมื่อนำตัวมาส่งที่สพนาจอมเทียน
ต้องมาพื้นที่นี้ก่อนนะพื้นที่เกิดเหตุ
ก็จะพาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพอย่างที่เกิดเหตุ
ส่วนเรื่องสำนวนคดีตอนนี้นะครับเรียบร้อยหมดแล้ว
เหลือเพียงเสียอ้วนผู้ต้องหาคนสุดท้าย
ถ้าได้ตัวมาจะรีบสอบปากคำทันที
ก่อนจะส่งฝากขังยังศาลต่อไปนะครับ
ทีนี้ช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
นายปฏิพัฒน์อักษราพงศ์คนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่๔
ที่ตำบลสาแก้วอำเภอเมืองสาแก้วก็เดินทางมาเลย
คือเดินทางมาเนี่ยติดต่อคนนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านติดต่อ
ขอจะเยี่ยมลูกบ้านคือนายโกวัลกับนายวินัย
นายโกวัลกับนายวินัยเขาเป็นพ่อลูกกันนะ
ใช่ค่ะเขาเป็นคนพาเสียอ้วนจะหนีจากไทย
แต่ทั้งคู่ตอนที่ไปถึงเมื่อวานถูกส่งฝากขังไปแล้ว
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่มาเยี่ยมเนี่ย
จริงมันก็มีที่มาที่ไปนะเพราะว่านายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญ
จำได้ไหมคะในบอลในบอลคือหนึ่งในผู้ต้องหา
ที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้แล้ว เขาเป็นหลานของโกวัน ใช่ครับ
คือนายบอลก็พาเสียอ้วนมาถึงที่บ้านเพราะว่านายบอลเขาหลบหนีไง
พาเสียอ้วนหลบหนีหลังจากที่ก่อเหตุยิงฟอสสปายแล้ว
พอมาถึงที่บ้านปั๊บก็เลยขอร้อง
บอกว่าให้โกวัลช่วยพาเสียอ้วนข้ามไปกัมพูชาหน่อย
ตอนนั้นนายโกวัลแล้วก็ลูกคิดว่าอ๋อ
ก็คงจะพาเสียอ้วนข้ามไปเล่นการพนันปกติ

คือเขาไม่รู้ว่ามีคดีมาก่อนหน้านี้

พอพาไปปั๊บถึงชายแดนจังหวัดสาแก้ว

ถ้าเกิดว่าไปชายแดนมันก็ต้องมีพวกบัตรผ่านแดนอะไรปกติถูกไหม

พอเสียอ้วนไม่มีมันก็เลยผ่านแดนตามปกติไม่ได้
ทีนี้ก็เลยเอายังไงดีล่ะ

ก็เลยไปติดต่อนายภูทร
นายภูทรเนี่ยเขามีแฟนเป็นชาวกัมพูชาอยู่

ก็เลยเหมือนกับพา
นายภูทรพาเสียอ้วนหลบหนี
เข้าชายแดนทางบ้านเขาดินที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสาแก้ว

แล้วหลังจากนั้นมีชาวกัมพูชาอีกทอดนึง
มารับต่อชาวกัมพูชาคนนี้

ก็มารับตัวข้ามไปยังฝั่งกัมพูชา
แต่ที่นายโกวัลกับลูกเนี่ย

เพราะว่าเขาก็ได้ค่าตอบแทนด้วยเหมือนกันนะ

ใช่ทีนี้พอส่งตัวเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหม
เอาเสียอ้วนให้คนพาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

คือนายโกวัลกับลูกชายเขาก็ยืนยันนะ
เขาบอกว่าคือเขาไม่รู้จักกับนายภูทรนะครับ
ภูทรอีกคนหนึ่งที่พาเสียอ้วนหลบหนีไปทางช่องทางธรรมชาตินะครับ

เขาคิดว่าเสียอ้วนจะไปเล่นพนันที่กัมพูชาเท่านั้น

เสียอ้วนเป็นผู้ต้องหายิงสองศพนะครับที่เขาชีจันทร์

เพราะเหมือนว่าเข้ามาผัวพันแล้ว
กระดายพลอยโจรแล้วก็เลยเหมือนกับช่วยต่อค่ะ
ใช่ครับแต่ท้ายที่สุดก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะคะ
นายโกวัลนี่ก็ลักษณะเหมือนคนรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะว่าหลานหลานตัวเองแท้เนี่ยหลานกลับไปไปเยี่ยม

ก็นึกว่าเออหลานมาก็ดีใจอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้เรื่องว่าก่อเหตุอะไรมา

ก็เหมือนกับมันก็รู้เท่าไม่ถึงการ

หลังจากที่ หลังจาก หลังจากที่คนนั้นคือเสี่ยอ้วนหนีคดีไป

แล้วเขาไม่ได้มาพบตำรวจก่อน
ไม่คือตอนนั้นก็กระวนกระวายกลัว
กลัวเหมือนกับทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้น
แต่คือตอนแรกก็คือไม่ได้ทำไปแล้วเนอะ
ก็เลยมันจะกลับลำก็ไม่ได้ครับ ก็เลย

เลยแต่แกก็ทำอะไรไม่ถูกเท่าไหร่มาปรึกษาแต่บอกไม่หมด มาปรึกษา แค่ว่าเออมัน เอออย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่ได้แต่พูดพูดไม่เยอะครับ แล้วเราก็นึกว่าเออก็

คุณผู้ชมครับเราไปดูที่บ้านของ
ไปกันบ้างนะครับที่บ้านนาดาน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปที่บ้านของสปายครับ

ทางครอบครัวจะเดินทางไปที่ชนบุรีนะครับ
เพื่อที่จะไปดูหน้าของเสียอ้วน

ยืนยันเลยไม่ต้องมาขอโทษศพลูกไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้น
และมีคำถามที่อยากจะถามเสียอ้วนนะครับ
อยากจะถามว่าแค่น้องสปายไม่ยอมคบหาด้วย
ทำไมถึงต้องลงมือฆ่าน้อง
และถ้าเกิดว่าได้เจอหน้าจริง
คุณแม่บอกแบบนี้ก็พร้อมจะอโหสิกรรมให้
แต่จะไม่ให้มาขอขมาต่อกัน
เพราะทางครอบครัวทำใจไม่ได้
ก่อนหน้านั้นคุณแม่ยืนยันมาตลอดว่าไม่อโหสิกรรมไม่ต้องมาขอขมา
แต่คราวนี้คุณแม่บอกอโหสิกรรมให้ก็ได้

เราจะไม่เกี่ยวข้องกันทั้งชาตินี้และชาติหน้านะครับ
แม่ของน้องสปายเล่าให้ฟังบอกว่าน้องสปาย
ทำงานที่ร้านของเสียอ้วนประมาณ๑ปี
อ้วนถูกใจและอยากคบหาด้วย
แต่น้องสปายบอกว่ายังไม่อยากมีใคร
ยังไม่พร้อมอายุก็ยังน้อยอยู่

น้องสปายลาออกไปทำร้านที่อื่น

และเคยพยายามจะข่มขืนน้องสปายด้วยนะครับ
ฟังคุณแม่เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะฮะ มีอยู่วันหนึ่ง น้องไปเข้าห้องน้ำอยู่ในบาร์นั่นแหละเข้าห้องน้ำ เสี่ยอ้วนก็ให้ลูกน้องไปจับน้องในห้องน้ำสองคนแล้วก็เสี่ยอ้วนก็เข้าไป ก็หวังจะลวนลามแต่น้องร้องเด็กเพื่อนๆในบาร์เขาก็วิ่งไปเขาก็ไปถามว่าพี่อ้วนจะทำอะไรน้องไม่ไม่พี่ไม่ได้ทำอะไรพี่แค่ล้อเล่น น้องก็ ตอนนั้นน้องก็ช็อกแล้วน้องก็กลับ
ห้องไม่ไปทำงานอีก น้องก็เลยออก ก็เลยออกจากบาร์

แต่ทำที่บาร์อื่นเขาก็ไปรังควาน
ไปบอกเจ้าของบาร์ไม่ให้รับ

หนูอยากเล่นอยากกินอยากเที่ยว

มีการบีบคอแล้วก็ปืนเจาะหัว

ถ้ามีการทำแผนนะ

อ่าเขาโทรท่านโทรมาบอกแม่ก็จะไป
แม่อยากไปดูแม่อยากไปถามเขา
ว่าทำกับน้องอย่างนี้ทำไม

ยังอยากจะถามเสียอ้วนอยู่นะครับ

จัดพิธีปัดเป่าความชั่วร้าย

โดยนางจอมศรีชมพูพื้นแม่ของฟอส

ทำงานส่งเงินกลับบ้าน

เหตุการณ์นี้น้องฟอสไม่น่าจะถูกเสียอ้วนฆ่า
เพราะไม่ได้ทำงานอยู่ร้านของเสียอ้วน

ตกลงกับแม่ของน้องสปายแล้วนะครับ
หากตำรวจนำตัวเสียอ้วนไปทำแผน
ทั้งสองครอบครัวจะเดินทางไปดูการทำแผนด้วย

ส่วนทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรสิน
เขาก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ

ทั้งสองครอบครัวนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ

ทั้งเรื่องของด้านกฎหมายต่างนะครับ

ก็คงต้องขยายความกันสักนิดหนึ่งนะครับ

ทางการกัมพูชาเขาต้องการให้เรา
ส่งตัวผู้ร้ายที่หลบหนีเข้ามาในบ้านเรา
ที่ก่อเหตุที่กัมพูชานะเป็นชาวกัมพูชา

ให้ส่งตัวกลับไปให้เขาก่อนที่จะแลกตัวกับเสียอ้วนกลับมา
เรื่องนี้นะครับทางด้านของพลตำรวจเอกสุชาติ
ก็ออกมาชี้แจงทางด้านเจรตำรวจแห่งชาตินะ

ประสานให้ช่วยจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคน

เป็นผู้ต้องหาชาวกัมพูชานะครับ

ที่ก่อเหตุอุกชะกันฆ่าคนตายที่ประเทศกัมพูชา

คือเรื่องนี้เขาประสานมาตั้งแต่คดีเสียอ้วนยังไม่เกิดขึ้นอีก
ทางการไทยก็พยายามที่ตามจับกลุ่ม

การจับกลุ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมแล้ว
เวลาเก้านาฬิกาตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ได้ร่วมกันจับกลุ่มตัวนายฮอนเวสนาอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็นายบุญพลล็อกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวกัมพูชาไว้ได้แล้ว
โดยบอกว่าเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามา
และอยู่ในราชนาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็ส่งพนักงานสอบสวนของสพท่าใหม่ดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการที่จะต้องแลกตัวกับเสียอ้วนนะครับ
นี่แหละจับกลุ่มตัวได้ที่จันทบุรีที่บ้านเราสองคนนี้นะคะ
ถอดเสื้อกับใส่เสื้อทางด้านขวามือนี่แหละ